เราจะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าที่อบตโป่งผากันหน่อยนะคะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างติดตาม
ได้จากคุณอรัชพรชลาดลและคุณพลอยสจิฤทธิสินค่ะ ค่ะดิฉันและคุณอรัชพรนะคะก็ยังคงเกาะติดค่ะ
อยู่ที่บริเวณอบตโป่งผาจังหวัดเชียงรายนะคะ
ก็จะได้รับข่าวดีนะคะเนื่องจากว่า
หมูป่าค่ะคนที่เก้านะคะจะออกมาจากบริเวณ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะซึ่งบริเวณทัน
นแห่งนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีสื่อมวลชนหลากหลายเลยนะคะ
ที่ยังคงเกาะติดอยู่ที่ถนนแห่งนี้ค่ะรวมถึงพลอยแล้วก็พี่มิ้นด้วยนะคะ
เพราะว่าเราได้รับรายงานมาค่ะพี่มิ้นว่า
หมูป่าคนที่เก้านะคะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แล้วก็อยู่ที่บริเวณโรงพยาบาลสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่มิ้น

ว่าจะมีรถพยาบาลผ่านมาบนถนนเส้นนี้
หรือเราจะได้ยินเสียงของเฮลิคอปเตอร์ที่ขึ้นบิน

ที่ผู้บัญชาการสอรได้ออกมาแถลง

ปฏิบัติการแล้วก็เนื้อหาครบถ้วนชัดเจนนะคะ
โดยยืนยันว่าวันนี้จะเอาออกมาให้ได้

โดยมีการส่งทีมนักประดาน้ำเพิ่มเข้าไปเนี่ย
รวมแล้วเช้าวันนี้สิบเก้านาย

แล้วก็คาดหวังว่าเราน่าจะทำเวลาได้
อาจจะเท่าเมื่อวานหรือดีกว่าเมื่อวาน
เพราะว่านักประดาน้ำทุกคนเชี่ยวชาญ

ในการ ลอดใน บริเวณถ้ำหลวงค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าพลอยกับพี่มิ้นนะคะ

บรรยากาศแบบนี้ที่เราเฝ้ารอนะคะ
เราไม่รู้ค่ะว่าเรามายืนรอบนถนนเพราะอะไร
แต่เรารู้แค่ว่าทุกครั้งนะคะ

เราจะต้องมองหาแล้วก็มองตาม

แล้วก็รู้สึกมีความหวังรู้สึกมีความสุขใจ
ไปกับเสียงเสียงเหล่านั้นด้วยนะคะ

จะออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครบแล้วนะคะ

แล้วก็เฝ้าหวังเฝ้ารอกันอยู่ตรงนี้นะคะ
คือตอนนี้เราสองคนก็พยายามเงียบหูฟังแล้วค่ะ
ว่าจะได้ยินเสียงไซเรนของรถพยาบาลเมื่อไหร่
จะได้ยินเสียงใบพัดของเฮลิคอปเตอร์เมื่อไหร่นะคะ

เพราะว่าผู้บัญชาการสอรท่านบอกแล้วว่า

ถึงแม้ว่าเมื่อช่วงดึกคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
จะมาบินตรงมาที่เชียงรายแล้วขึ้นไปที่ถ้ำหลวงเลยนะคะ
แล้วก็อุปกรณ์ที่เรียกว่า mini submarine ที่เขาผลิตขึ้นมา
สำหรับที่จะช่วยหมูป่าทั้งสิบสามชีวิต
โดยเขาตั้งชื่อเรือดำน้ำเล็กหรือว่า mini submarine นี้เนี่ย
ตอนแรกก็เอามาหารือกันมีการหารือกับทีมหารือกับนักภูมิศาสตร์ด้วย
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังใช้การได้ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์นี้เท่าไหร่
อีกทั้งนักประดาน้ำที่ได้ไปดำน้ำนำน้องๆออกมาทั้งแปดคนแรกเนี่ย
ก็เริ่มที่จะชินเส้นทางแล้วก็เริ่มเข้าใจในวิธีการมากขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นผู้บัญชาการสอรก็เลยบอกนะคะว่าเราจะยึดตามแผนการเดิม
ก็คือสองนักประดาน้ำต่อหนึ่งเด็กหนึ่งคนนะคะแล้วก็จะมีการผูกเชือกที่ตัวเด็ก
ผูกกับคนข้างหน้าผูกกับคนข้างหลังให้เด็กใส่ ฟูลเฟสมาส หรือว่าหน้ากากดำน้ำแบบเต็มใบหน้า
แล้วก็ค่อยๆดำคลานตามกันออกมา เชื่อว่าวันนี้อาจจะทำเวลาได้ดีขึ้น
วันแรกใช้เวลาไปทั้งหมด สิบเอ็ด ชั่วโมงเศษ วันที่สองลดลงมา สอง ชั่วโมงเหลือ เก้า ชั่วโมง
และคาดว่าวันนี้ด้วยจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นก็อาจจะทำได้เร็วกว่าเดิม
หรืออาจจะทำได้เวลาเท่าเดิมก็คือเก้าชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งพลอยกับพี่มิ้นนะคะก็คือลองคำนวณเวลากันเมื่อกี้นี้
เราก็พบว่าหากว่าเมื่อเช้านี้นะคะท่านผู้บัญชาการท่านแถลงแล้วว่าประมาณสิบนาฬิกา
เข้าไปภายในถ้ำนะคะเวลานี้นะคะก็คือเป็นเวลาที่น่าจะนำหมูป่านะคะ
คนที่เก้าหรือว่าเป็นคนแรกของวันนี้ของปฏิบัติการในวันที่สามนี้ออกมา
แปลว่าน่าจะนำออกมาที่บริเวณโรงพยาบาลสนามได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็นับนิ้วกันแล้วก็คาดการณ์นะคะว่าหมูป่าคนที่เก้าตอนนี้คาดว่าน่าจะออกมาจากถ้ำได้แล้วล่ะ
แล้วด้วยระยะห่างถ้าเรียงตามที่ผู้บัญชาการสอรท่านเคยแถลง
ระยะห่างต่อคนที่ออกมาเนี่ยประมาณสัก สิบห้า ยี่สิบ นาที
ก็คาดว่าคนที่สิบก็น่าจะตามกันออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
หวังว่าปฏิบัติการวันนี้เนี่ยน่าจะทำได้เวลาไม่น่าจะช้ากว่าเดิมมากนัก
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาพอากาศคุณผู้ชม
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพอากาศตอนนี้กันหน่อยนะคะ

คือถึงแม้ว่าแดดเนี่ยมันจะเริ่มร่มแล้วล่ะ
เพราะว่าก็ตกเย็นแล้ว แต่ฟ้าถือว่ายังเปิดอยู่นะคะใช่ค่ะ
มีเมฆมากก็จริงแต่ว่าฝนไม่ตก
เมื่อเช้าเนี่ยสักประมาณเก้าโมงครึ่งฝนตกหนักมากคุณผู้ชม
หนักจนหลายคนเป็นกังวลว่า
ปฏิบัติการวันนี้อุปสรรคจะเยอะจะยากขึ้นหรือเปล่า
แต่ตกเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นก็หยุดแล้ว
แล้วสภาพอากาศเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยทีเดียว
สมใจเลยที่ขอพระพิรุณเอาไว้นะคะว่า

วันนี้เนี่ยแดดเปรี้ยงจังเลยแล้วก็พอตกเย็นแบบนี้
หลายคนก็กังวลว่าอากาศจะชื้นฝนจะพร่ำฝนจะตกไหม
ณตอนนี้ยืนยันกับคุณผู้ชมได้เลยนะคะว่า
ยังไม่มีฝนตกเปียกตัวเราเลยแม้แต่หยดเดียว
ใช่ค่ะซึ่งตลอดทั้งวันนะคะที่พลอยกับพี่มิ้นอยู่ที่นี่นะคะ
ก็มีเรียกได้ว่าแดดร้อนจนเราจะต้องปาดเหงื่อกันเลยนะคะ
ก็ถือได้ว่าแม้ว่าเราตรงนี้จะต้องปาดเหงื่อเท่าไร
แต่ก็ไม่เป็นกังวล
แล้วก็ไม่ได้ทำให้พวกเราร้อนหรือลำบากใจไปได้เลยนะคะ
เพราะว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับปฏิบัติการ
จะช่วยน้องออกมาจากถ้ำได้อย่างรวดเร็วที่สุดด้วยค่ะพี่มิ้น

ขอให้ติดตามสื่อผ่านทางกระแสหลัก
แล้วก็รอติดตามข้อมูลอย่างเป็นทางการ
จากการแถลงของผู้บัญชาการสอร.
เพื่อยืนยันความมั่นใจว่าออกมาครบแล้วหรือยัง

แต่แน่นอนไทยรัฐทีวีเราเกาะติดในทุกจุด

รายงานให้คุณผู้ชมทราบในทันทีแน่นอนนะคะ

คุณพลอยสจิริธิสินและดิฉันอรัชพรชลาดล
รายงานสดจากหน้าอบตโป่งผาค่ะ
ขอบคุณคุณอรัชพรแล้วก็คุณพลอยสจีด้วยนะคะ